รื่องนี้แหละนะครับไปตามหาพ่อเสี่ยบีครับนะฮะพ่อเสี่ยบีตอนนี้เขาบอกว่าศาลพัทยาเนี่ยออกหมายจับแล้วนะออกหมายจับเสี่ยยศ

เขาชื่อเสียยศนี่ฮะคนนี้แหละครับนี่ครับเสียยศที่ยืนปลงผมนะฮะให้กับเสียบีอยู่เนี่ยศาลจังหวัดพัทยานะครับอนุมัติหมายจับนายสมยศปั้นประสงค์อายุห้าสิบห้า

เป็นคนมีชื่อเสียงในสัตหีบเป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์เป็นเจ้าของเขียงหมูเพียบ หลายแห่ง ขณะนี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าเสียยศเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะออกไปต่างจังหวัดแล้วโดยตำรวจจัดชุดสืบสวนนะครับแล้วก็เร่งรัดการจับกุมตัวแล้วนะ แล้วก็ประสานญาตินะครับบอกเสียยศไปหว่านล้อมมาเกลี้ยกล่อมมามอบตัวเถอะนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างที่ผมบอก
ชีวิตล่าสุดคือแฟนของน้องผู้ชายคนนี้แหละครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
สำหรับไอซ์ตลอดการรักษาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มีบาดแผลลึกนะฮะที่เกิดจากไฟไหม้ทั่วร่างกาย
กระทั่งเกิดติดเชื้อในกระแสเลือดครับจนสุดท้ายเกิดภาวะช็อก
แล้วน้องก็เสียชีวิตในที่สุด ขณะที่นางมีนาอินสิริอายุ ห้าสิบสี่ ปี
แม่ของน้องไอซ์นะครับเล่าบอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ
หาเงินมาเลี้ยงดูคนในครอบครัวเรียกร้องให้เจ้าของผับนะครับ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องมาดูแลมาเยียวยากับการเสียลูกไป
ส่วนการจัดงานศพนะครับก็จะเอาร่างของลูกสาวมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดนาตาขวัญที่ระยองนะครับ
คุณผู้ชมนอกจากนี้มีความเคลื่อนไหวจากญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกโอนคดีมาเถอะโอนคดีมาให้กองปราบทำเถอะนะจะรู้สึกอุ่นใจกว่านะครับ
แล้วก็ตรวจสอบในสามประเด็น ประเด็นอะไรบ้างอะทนายคือ
สถานบันเทิงดังกล่าวเนี่ย มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์หรือเปล่า
สถานบันเทิงนี้เนี่ยมีผู้อิทธิพลในพื้นที่เกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ
ก็คือที่ตำรวจเขาออกหมายจับไปแล้วเนี่ยนะฮะก็คือ ไม่ใช่เจ้าของสถานประกอบการตัวจริงหรือเปล่า
เรียกร้องให้เจ้าของสถานบันเทิงจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้กับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบอย่างเป็นธรรมครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวจากเหตุ เมาที่บีผับที่ไฟไหม้มาสิบกว่าวันแล้วนะครับ ครับ